ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตเนี่ยก็นอนอยู่
เมียก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพผู้เสียชีวิตถูกตีเข้าที่หัว
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือน้องชายของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ก็ยืนรอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนั่นแหละ
น้องชายบอกว่าก็พี่ชายทะเลาะกับเมียอยู่ในมุ้งเสียงดังมาก
จะนอนก็นอนไม่ได้สักทีเนี่ยค่ะน้องชายคนนี้
แต่พี่ชายตะโกนกลับมาว่ามึงอย่ามายุ่ง
โอ้โหน้องชายบอกโมโหขาดสติคว้าไม้ไปฟาด
แต่น้องชายบอกว่าฟาดไปมั่วสามครั้งไม่คิดว่าพี่ชายจะตาย ตำรวจสภ.ค่ะ อ่าวน้อยพร้อมด้วย
ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานไปตรวจสอบบ้านพักหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ยี่สิบสี่

ในพื้นที่บ้านเนินแก้วหมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันธ์
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงมุงสังกษี
ฝาผนังก็ปิดด้วยลำแพนไม้ไผ่สารเป็นแบบบ้านเก่าหน่อย
ในบ้านพบในเกรดทองคำอายุยี่สิบหกปีเป็นบุคคลไร้สัญชาติ
ใส่เสื้อสีฟ้าใส่กางเกงขาสั้นสีเหลืองลายดอก
นอนหงายนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเสียชีวิตอยู่ในมุ้งเลยอะค่ะ
สภาพศพก็คือถูกตีที่หัว
คนก่อเหตุคือน้องชายแท้ของผู้ตาย
ชื่อว่านายวรวิทย์หอมสุวรรณอายุยี่สิบสามปี
แต่นายวรวิทย์ได้รับสัญชาติไทยแล้วนะคะ
ระบุว่าอยู่บ้านเลขที่สองศูนย์สี่หมู่สิบอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่ารักษณะการเกิดเหตุมันเป็นไปในลักษณะไหนยังไง
นายวรวิทย์ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ในเกรดพี่ชายที่เป็นผู้ตายกับพี่สะพ้ายเขาก็นั่งกินข้าวด้วยกันสามคนนะคะ
กินเสร็จแยกย้ายกันเข้านอน
ตัวผู้ตายกับภรรยาเข้าไปนอนในมุ้ง
ส่วนตัวคนก่อเหตุเขาผูกเปรย์นอนก็อยู่ใกล้กันไม่ไกลกันสักเท่าไหร่
แต่ตัวผู้ตายกับภรรยาเขาทะเลาะกันเสียงดังอยู่ในมุ้งเนี่ยค่ะ
ตัวน้องชายตัวคนก่อเหตุเขาบอกว่าเขารำคาญมากเขานอนอยู่ใกล้ใกล้อะ นอนไม่หลับ
เขานอนไม่หลับเขาก็เลยตะโกนห้ามเขาบอกว่าเขาตะโกนไปว่า
หนวกหูคนจะนอนเลิกทะเลาะกันสักที
เขาก็บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าตะโกนไปเสียงดังเป็นเสียงแบบรำคาญด้วยง่วงด้วยผสมกันไปตะโกนออกไปแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะพี่ชายตะโกนกลับมาว่ามึงอย่ามายุ่งโอ้โหด้วยความโมโห
นายวรวิทย์น้องชายคว้าไม้หน้าสามไปเลยแล้วไม้ยาวเป็นเมตรเลยอะค่ะ
ไม้เนี่ยวางอยู่ใกล้ใกล้ลุกขึ้นไปฟาดใส่ไปสามทีแต่เขาบอกว่าฟาดจากนอกมุ้งแบบนี้นะคะ
ฟาดมั่วไม่รู้ว่าฟาดไปโดนตรงจุดไหนบ้าง
แต่พี่ชายโดนเข้าไปที่หัวเต็มเลยที่หัวที่คิ้วที่หน้าเนี่ยค่ะ
พี่ชายได้รับบาดเจ็บก็ประคองกลับไปนอนนะ
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตนึกว่าเจ็บเฉย
ก็เอาผ่ายงผ่าเย็นไปประคบให้แล้วตัวเองก็กลับไปนอนเหมือนเดิม
ปรากฏว่าพอรุ่งเช้าโอ้โหพี่ชายเสียชีวิตเลยค่ะ
กะว่าจะตีตรงไหน ตีมั่วๆเลย อืมไม่คิดว่า คิดว่าจะตายไหม อืม เหมือน ตีมั่ว ไม่ ตีตอนตี
แล้วพี่เขานั่งอยู่เนี่ยแล้วทีนี้ล้มลงมาข้างล่างนี่ ผมเลยเอาไม้ไปเก็บแล้วมาจับ จับแล้วก็อุ้มขึ้นมาไว้ข้างบน แล้วก็เอาน้ำแข็งประคบให้ช่วง อืม เราน้ำแข็งประคบให้
แล้วผมเรียกดูเขายังรู้สึกตัว เนี่ยผมเลยกลับไปนอน เราก็ไม่รู้ว่าตายซะแล้ว อืมอ๋อเรา
น้ำแข็งประคบให้เสร็จเราก็ไปนอนต่อ
รู้สึกไงบ้างเสียใจมาก พี่ รู้สึก ถ้ารู้สึกตอนนี้ก็ไม่ทัน
ตำรวจสพอ่าวน้อยก็ต้องส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรนะคะ
แล้วก็ต้องควบคุมตัวนายวรวิทย์คนก่อเหตุเนี่ยไม้หน้าสามมันยาวขนาดนี้ค่ะ
ก็ต้องคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเพิ่ม
เติมแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นายวรวิทย์ก็อ้างว่าก็โมโหจริงด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ฟาดไปแบบเวียงไม่ทันมองสามทีแต่ไปโดนหัวไง